เราได้เห็นปรากฏการณ์หลายอย่างนะคะในภารกิจช่วยทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตนะคะที่ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งครอบครัวของทีมหมูป่าต้องลุ้นว่า
ทั้งสิบสามคนยังปลอดภัยไหมจะเจอไหมจะช่วยออกมาได้ไหมดังนั้นกำลังใจสำคัญ
แล้วผู้ที่เป็นพลังใจเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจเป็นพลังศรัทธาของคนในพื้นที่เนี่ย
พระครูบาบุญชุ่มครับคือท่านก็ไปที่ถ้ำไปทำบุญไปเปิดถ้ำแล้วท่านก็บอกว่าเนี่ย
วันสองวันเจอนะก็เจอจริงนักข่าวในพื้นที่บอกว่าพอท่านไปทำบุญ
ฝนที่ตกตกเนี่ยหยุดเนี่ยค่ะ สูบน้ำได้สำเร็จ เจอแล้วยังพาออกมาไม่ได้สักทีนึง
ท่านก็ไปอีกรอบหนึ่ง ใช่คราวนี้ก็ไปทำบุญพร้อมกับครอบครัวของทีมหมูป่าทั้งสิบสามครอบครัวเลย
ครับดิฉันก็นี่มีลูกประคำได้มาเรียบร้อยแล้วขอบคุณพี่พี่กู้ภัยด้วยนะคะ
ที่มาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญก็ให้เราสองคนมา
นี่ค่ะคือเราได้เห็นปรากฏการณ์พลังศรัทธา
พระครูบาบุญชุ่มจริงนะคะคือคนในพื้นที่ภาคเหนือ
คนที่ลาวที่พม่าเนี่ยเขาศรัทธามาก
วันนี้เนี่ยนะคะพระครูบาบุญชุ่มท่านเดินทางมากรุงเทพค่ะ
มีพุทธศาสนิกชนแล้วก็ชาวไทยใหญ่ไปรอกราบขอพร
เยอะมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้ฝนจะตก ครับ
กรุงเทพฝนตกทั้งวันเลยค่ะฝนตกไม่หยุดเนี่ย
คนก็ไปกันเยอะเลยช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
พระครูบาบุญชุ่มยานสังวโรแห่งวัดพระธาตุดอนเรือง
ฉานประเทศพม่าได้เดินทางไปกราบศักระ
สมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ที่วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามนะคะ
โดยสมเด็จพระสังฆราชได้ประธานตลปัดผ้าไตร
และเครื่องสังขพันธ์แด่พระครูบาบุญชุ่มด้วยค่ะ
ส่วนบริเวณด้านนอกพระอุโบสถนะคะ
มีพุทธศาสนิกชนไปรอไหว้เต็มพื้นที่

มีชาวไทยใหญ่ที่เขาอยู่ในเมืองไทยนะคะ

เดินทางมาไหว้พระครูบาบุญชุ่มด้วยความเลื่อมใส
อียินกับมะเตค่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยเขาศรัทธาตั้งแต่ตัวเองอยู่ที่รัฐกะฉิน

พอมีโอกาสก็จะตามไปทุกครั้ง
มั่นในหลักธรรมที่พระครูบาบุญชุ่มท่านได้สอนเอาไว้ค่ะ

เนี่ย

สิ่งที่ดีค่ะเพราะว่า

อย่าคิดร้ายคนอื่นเขา

เราก็จะดีขึ้น ว่าแบบว่า

ตามที่เขาครูบาเขา

ทาในพระครูบาบุญชุ่มก็บอกว่า

คิดดีทำดีใครจะคิดร้าย

ดีชีวิตเราก็จะมีแต่สิ่งดี

และถ้าหากว่าทีมหมูป่าอาคา

งานแจ้งว่าพระครูบาบุญชุ่มท่านจะเดินทางกลับ
ไปเป็นพระอุปชาให้ทุกคน

และอุทิศส่วนกุศลให้กับจ่าแซม
วีรบุรุษถ้ำหลวงที่สละชีวิต

ของชาวล้านนา ใช่ค่ะ